นี่ก็เรื่องเศร้าเกี่ยวกับเด็กและน้ำเหมือนกัน

ว่าต้องดูแลให้ดีนะคะ
สำหรับเด็กเล็กกับน้ำค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประจวบคีรีขันนะคะ
ปรากฏว่าเด็กที่สูญเสีย
เป็นเด็กแฝดชายหญิงอายุสามขวบค่ะ

หากันตลอดเลยค่ะสุดท้ายไปเจอว่าจมน้ำอยู่ค่ะ
นาทีบีบหัวใจของครอบครัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งญาติญาตินะคะ

ว่าเด็กแฝดชายหญิงอายุสามขวบ
น้องตั๊กน้องติ๊กหายไปจากบ้านนะคะ

แล้วตามหากันกว่าเจ็ดชั่วโมง
แล้วก็พบว่าเสียชีวิตจมน้ำอยู่ในสระ

พอรู้ข่าวเนี่ยเป็นลมแล้วก็ชักด้วยนะคะ
คือเสียใจสุดขีดนะคะคุณผู้ชม
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะคะ

นางอนงซึ่งเป็นทวดของเด็กทั้งสองคน

หลานยังเล่นทรายอยู่หน้าบ้านกันอยู่เลยค่ะ
จนกระทั่งห้าโมงเย็นของเมื่อวานเนี่ย
อาม่ามาถามหาเด็กก็ไม่เจอ

ก็โทรหาผู้ใหญ่บ้านอาสากู้ภัย
เมื่อวานนี้ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนนะคะกระจายกัน

หาที่ไร่สับปะรดไร่ขนุนไร่มะพร้าว
คือมันก็มีอนาบริเวณกว้างนะคะ
ก็ไม่เจอแล้วสุดท้ายมาเจอที่นี่ค่ะที่สระน้ำ
สระน้ำตรงนี้เนี่ยกว้างสองไร่ลึกประมาณสี่ห้าเมตร
อยู่ห่างจากบ้านประมาณเจ็ดร้อยเมตรค่ะ
สุดท้ายเจอค่ะคุณกาย
เจอร่างแฝดผู้หญิงเนี่ยจมน้ำอยู่นะคะ
ส่วนแฝดพี่ที่เป็นผู้ชายยังหาไม่เจอ
ก็เลยระดมนักประดาน้ำลงค้นหา
สุดท้ายเจอร่างของน้องนะคะ
คว่ำหน้าจมอยู่ในน้ำลึกประมาณสามเมตร
ห่างจากฝั่งประมาณสองเมตร
ค้นหากันกว่าเจ็ดชั่วโมงค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เจอเป็นข่าวเศร้านะคะ
เสียชีวิตทั้งสองคนค่ะ

ยอมรับว่าหลานเนี่ยเคยเล่นน้ำบ้างแต่นานแล้ว

หลานก็เคยเดินมาที่สระนี้แหละสองครั้ง

แล้วเขาก็ไม่เคยเข้าไปใกล้อีกเลยนะคะ
จนกระทั่งนี่แหละมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พ่อเนี่ยยังคาใจนะคะว่าทำไมลูกมาอยู่ตรงนี้ได้
ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมลูกมาที่สระน้ำได้
ทั้งที่จะไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเยอะนะ
แล้วทำไมทำไมศพของลูกสาวถึงลอยคว่ำหน้าแบบนั้น
แล้วลูกชายเนี่ยคือมีร่องรอยแขนหักด้วย
พ่อก็ติดใจค่ะว่าทำไมสภาพศพของลูกเป็นแบบนี้

เมตรนะคะเดี๋ยวต้องรอผลการชันสูตรนะคะตอนนี้ครอบครัวก็จะนำศพของทั้งสองคนไปบำเพ็ญกุศลก่อนที่จะฌาปนกิจศพตามประเพณีค่ะ ครับน้องแฝดก็อายุเท่าไหร่นะสาม